โอ้โหสายวายเขาเป็นแบบว่า

คราวนี้นะคะมาดูเขาในลุคนักกีฬากันดีกว่าค่ะ
คนแรกเลยนะคะจัดให้แฟนคลับได้กรี๊ดแน่นอนค่ะ

ชีวิตจริงเนี่ยเขาก็เป็นสายฟุตบอลเหมือนกัน
เป็นเจ้าหนูฟาดแข้งคุณผู้ชมค่ะ

โอ้โหใส่ชุดบอลแล้วโอ้โหสาวกรี๊ดแน่นอนค่ะ

เขาลงสนามฟาดแข้งจริงจังมีทีมเป็นของตัวเองคุณผู้ชมสิคะ
ดูดิท่าแบบเหงื่อตกโอ้โหเผยอปาก
มาดูอีกหนึ่งหนุ่มค่ะหนุ่มนายนพัฒน์นะคะ

คราวนี้ค่ะเป็นนักฟุตบอลเหมือนกัน
แล้วจะให้ดูภาพหล่อเหลาเอาการคุณผู้ชม
เรียกว่าเป็นพระเอกยอดรักนักกีฬาจริง
นี่ฟุตบอลนักฟุตบอลนะคะเสื้อสีแดงบาดใจมาก

ถูกต้องยังไม่จบเท่านี้ค่ะ
ชีวิตจริงนะคะนอกจากจะร้องเพลงเก่งแล้ว
เขาเป็นนักกีฬาด้วยที่สำคัญชอบเตะฟุตบอล
ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพว่าเขาใส่เสื้อบอลแล้วไปแบบลงสนาม
นี่ไงเขาไปเตะกับแบบว่าแก๊งรุ่นพี่
ใช่จริงคุณผู้ชมที่สำคัญเข้ามาเป็นทีม
เขาอยู่กันเป็นทีมนะคะแล้วก็ทีมฟุตบอลในดวงใจพรีเมอร์ลีกนะคะ
ก็คือทีมแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะคะ

เรียกว่ากีฬากีฬาเป็นยาพิเศษ
เป็นยาสำหรับพวกเราด้วย อยากไป จังเลยอะ โอ้ย ยอดเลยเนาะใจเหลือ
หนุ่มเขาออกกำลังกายเวลามันมีเหงื่อออกมาพรั่งพรูแล้วมัน
แบบว่าเพิ่มความหล่อเพิ่มเสน่ห์ให้น้องได้กันอีกเนาะ